เอาล่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรอร่อยทานกันหน่อยดีกว่า
เป็นร้านระดับตำนาน

แล้วก็ถามน้องใบตองด้วยตำนานสักสองชั่วโมงนานพอไหม

ไม่เกี่ยวอะไรกับการตำนานแบบ

ไม่เกี่ยวแต่นี่คือก๋วยเตี๋ยวระดับตำนานคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเขาบอกว่าขายดิบขายดีขายมานานแล้วด้วย
อยู่ที่ไหนพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวตำลึงอยู่ในย่านถนนนิมานเหมิน

บอกว่าเปิดร้านขายมาตั้งแต่ปีพศ๒๕๖๒
หากลบกลบกับปีปัจจุบัน สองห้าหกหนึ่ง นี่ก็สักประมาณ สามสิบเจ็ด ปีได้ละ

ถามคนนี้ครับนายประวิทย์เหมธิวากร
เจ้าของร้านก็บอกว่าอดีตเนี่ยเขาเคยเป็นกุ๊กหรือว่าเชฟนี่แหละ

ต่อมาก็ผันตัวมาเปิดร้านกับเพื่อนที่เชียงใหม่
เปิดเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวตำลึงครับ
เอกลักษณ์ของร้านแน่นอนจะใช้ใบตำลึงเป็นส่วนประกอบ

แล้วที่สำคัญใบตำลึงเนี่ยมันมีสรรพคุณทางยานะคุณผู้ชมนะ

ก็ช่วยในเรื่องการดับพิษร้อนถอนพิษไข้
แก้คันแก้ปวดแสบปวดร้อนตามตัว
นอกจากนี้ชามเขาเนี่ยนะครับเสิร์ฟมาโอ้โห

มีเครื่องในหมูที่หั่นเป็นชิ้นบางเอาไว้

ขั้นตอนการทำของเขาสะอาดทุกกรรมวิธีนะครับ
แล้วก็ใส่นี้มาด้วยกากหมูกรอบหอม
ไม่ยาก ถ้าอยากจะไปจริงก็ search กันนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่สำหรับก๋วย